ครับคุณแม่ขับรถกระบะขับรถกระบะไปมีลูกสามขวบด้วย
ตอนแรกนั่งอยู่ข้างหลังปรากฏว่ามุดมามุดมาปั๊บ
มุดมาแม่แล้วดึงพวงมาลัยแม่ครับ เฮ้ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะไม่ใช่รถโตโยต้าขาวคันนี้นะ
ไม่ใช่ยาริสนะยาริสนี่ถูกชนมาอีกทีนึงนู่น
คันชนนู่นน่ะเป็นรถกระบะนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีลูกศรชี้ดูนู่นเนี่ย
เห็น ไหมเห็นไหม เออ นั่นแหละข้างบนน่ะ คือมันอ๋อคันนั้นน่ะเห รอ
กล้องวงจรปิดจับภาพครับคุณผู้ชมครับรถกระบะเสียหลักชน
รถสองคันจอดอยู่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวทำให้รถคันหนึ่งถูกชนนะครับ
พุ่งเข้ามาโอ้โหข้าวของในร้านดีหม้อก๋วยเตี๋ยว
ไม่ล้มน้ำร้อนลวกไปด้วยนะนะเหตุเกิดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่บัวใหญ่
นครราชศรีมาครับบ่ายสองวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ
สอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุลูกสาวสามขวบมาแย่งมาดึงพวงมาลัย
รถก็เลยเสียหลักนะครับเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
นางสาวอธิชาจุมพลาอายุสามสิบสามปี
เจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเล่าบอกว่าโอ้ยกำลังลวกเลยนักข่าว
หนูกำลังลวกเลยได้ยินเสียงแล้วตั้มมาก่อน

แม่ค้าเล่าต่อ แม่ค้าบอกว่าตอนนั้นนะมีรถจอดหน้าร้านสามคันคือยาริสและเมอร์ซีเดสแล้วก็กระบะมิซูบิชินะครับ แต่กระบะมิซูบิชิเนี่ยมาอยู่ในคลิปไม่เห็น ครับ อ๋อ
ส่วนยาริสคือคันที่โดนไถ นั่นแหละนั่นแหละไถมานี่โอ้โหดอม ย โอ้นี่เบนซ์โอ้
รถกระบะมิซูบิชิได้เสียหายเล็กน้อยเจ้าของไม่เอาเรื่อง รถเมอร์ซีเดสมีประกันนะครับก็ไม่เอาเรื่องเหมือนกัน
แล้วยาริสล่ะ โอ้โหแต่ยาริสเนี่ยไม่มีประกันแต่คนขับรถกระบะที่เกิดเหตุสีเขียวเนี่ยสีเขียวเนี่ย อ่ารับผิดชอบ
ก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายไปขณะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะโอ้โหนี่เจ้าของรถกระบะเนี่ยเป็นช่างก่อสร้างไง
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมร้านให้นะส่วนตู้ก๋วยเตี๋ยวก็เดี๋ยวจะ ให้จ่ายค่าชดเชยให้จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งเธอก็พอใจ
คุณผู้ชมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเนี่ยน้ำแข็งก็เคยพูดเรื่องของคาซีส เออใช่เนอะ
คาซีสอะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็โหยเบิร์ตเบิร์ตดูรถกระบะเขาดิรถกระบะเขียวเก่ากว่านั้นจะให้ซื้อคาร์ซีทมาติดเหรอ
ถ้าอย่างนั้น เบิร์ตก็จนใจก็จนใจก็บอกว่าก็อย่างนั้นก็ดูแลลูกอย่าให้ลูกเป็นแบบนี้อีก
เพราะงั้นเห็นไหม คาซีสมมุติว่า สี่พันพี่ตั้งต่ำไปไหมน้ำแข็ง
ก็ ถามว่ามีราคาเอาพี่เบิร์ตถ้าเอาพูดกันจริงนะของมือสองยังมี ซื้อได้ไหม
อะ ถูกป่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องมือหนึ่งแต่เรื่องความปลอดภัยมันก็โอเคเหมือนกัน อ๋อ
สมมุติว่าผมตีสักสามพันน้ำแข็งบอกมีมือสองเอาสักสามพัน
คุณผู้ชมครับถ้าซื้อครั้งนั้นกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้
กับความปลอดภัยของลูกคุณอะ อันนี้เบิร์ตพูดแต่ว่าแหมคุณณัฐพงศ์ก็พูดได้ กี่คันน่ะเนี่ย
มีตังค์มีตังค์ในรถฉันเก่าขนาดนี้จะมาซื้อคาซีสได้ไง
อันนี้เบิร์ตก็เคารพแต่ฝากไว้นิดหนึ่งก็แล้วกัน